ดูสื่อต่างประเทศบ้างเพราะว่าต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สื่อต่างชาติจับตามองเยอะมากที่พรรคอนาคตใหม่ที่ดิฉันไปเนี่ยสื่อต่างชาติมาหลายสำนักมากนะคะญี่ปุ่นมาสองสำนักมีจีนมาด้วยมีสิงคโปร์ก็มานะคะ บี บี ซี มา อเมริกันมาออสเตรเลียมามากันเยอะมากจริงๆซึ่งไปดูก่อนเลย เอ พี ก็มาค่ะสำนักข่าว เอ พี รายครับงานผลยังไม่เป็นทางการอ้างอิงจากกกตนะคะหลังนับคะแนน ร้อยละเก้าสิบสามชี้ว่าพรรคพลัง
โดยทหารในรอบห้าปีที่ผ่านมาหรือไม่
นอกจากจะไม่สามารถประสานรอยร้าวในสังคมไทยได้แล้วเนี่ย
ยังทำให้เห็นความแตกแยกชัดเจนยิ่งขึ้น
เนื่องจากผลที่ออกมาไม่สามารถชี้ชัดได้เลย
ในขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชาจะได้กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง
เพราะจากผลเลือกตั้งแสดงให้เห็นว่า
พลังประชารัฐทำได้ดีกว่าที่คิด
และยังจะมีเสียงสนับสนุนจากสวสองร้อยห้าสิบเสียงในสภาด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันกับเว็บไซต์ของอัลจาซีร่าค่ะ
รายงานเหมือนกันบอกว่าพักพลังประชารัฐของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
มีคะแนนนำอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอผล
อย่างเป็นทางการจากกรกตสิบโมงเช้าวันนี้
ซึ่งผู้สื่อข่าวอัลจาซีร่าที่รายงานมาจากจังหวัดขอนแก่นบอกเลยนะคะว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้มีขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูลใหม่ที่เอื้อประโยชน์ต่อภาคของทหาร
นี่เขาพูดแบบนี้นะดิฉันไม่ได้พูดนะอันนี้อัลจาซีร่าเป็นคนพูดนะคะ

ก็จะเป็นเหมือนผลงานสุดท้ายของรัฐบาลคอสช.
ที่จะเอามาอ้างได้ว่ารัฐประหารที่ผ่านมาเป็นสิ่งชอบธรรมค่ะ
คุณผู้ชมถึงแม้ตอนนี้เพื่อไทยจะ

ในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
คือใครที่มี สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงคือเกินกึ่งหนึ่ง
นั่นคือกลุ่มคนที่จะสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้